เตือนกันนะคุณผู้ชมวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า แล้ว
ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

ที่ว่าแอปเป๋าตังค์ให้กู้เงินหนึ่งหมื่นบาท

โปรดติดตามตอนต่อมา

ดีคุณผู้ชมศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม

อย่าหลงเชื่อข้อมูลที่ส่งต่อกัน

แอปเป๋าตังค์ให้ยืมเงิน หนึ่งหมื่น บาท

คือพอไปตรวจสอบที่ธนาคารกรุงไทยแล้วคุณผู้ชมฮะ

ธนาคารไม่มีบริการให้สินเชื่อผ่านแอปเป๋าตังแต่อย่างใด
และทางธนาคารยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแอบอ้างแต่อย่างใด
ดังนั้นใครที่จะรับข้อความไลน์ที่แนบลิงก์แอบอ้าง
หรือพบอะไรที่มันผิดปกติเนี่ยแจ้งได้นะคุณผู้ชม
ไปแจ้งผ่านเพจกรุงไทยแคร์หรือโทรแจ้งได้ที่
ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อีกทีว่าไม่มีบริการให้กู้เงินผ่านแอปเป่าตังค์อย่าไปหลงเชื่อนะ
และที่สำคัญอย่าแชร์ต่อด้วย

โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าบัตรคนจน
ที่เปิดให้ลงทะเบียนมาตั้งแต่ ห้า กันยายน
มาจนถึงตอนนี้คุณผู้ชมลงทะเบียนกันไปแล้ว ยี่สิบเอ็ดล้านเก้าแสนคน
และตรวจสอบคุณสมบัติได้สถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์แล้ว สิบเจ็ดล้านเก้าแสนคน
จากนี้รออะไรล่ะก็รอยืนยันคุณสมบัติอีกครั้งในเดือนมกราคมปีหน้าปีหกหกครับ
ส่วนใครที่ได้สถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนื่องจากข้อมูลไม่ตรงกับฐานข้อมูลของกรมการปกครอง
ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องครับกับหน่วยงานที่รับลงทะเบียนให้เสร็จสิ้น
ภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคุณผู้ชมต้องรีบลงทะเบียนให้ทันภายในสิ้นเดือนนี้ครับ
เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาอาวุธปืนครับโอ้สำคัญเลยโดยครม.เห็นชอบมาตรการเร่งด่วนเพื่อแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบและรวดเร็ว
เพื่อสร้างความปลอดภัยต่อชีวิตร่างกายและทรัพย์สินและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน โดยผู้ที่จะขออนุญาตให้มีหรือใช้อาวุธปืนนั้นต้องเพิ่มเติมเอกสารใบรับรองแพทย์
หนังสือรับรองจากต้นสังกัดหรือนายจ้าง ส่วนปืนที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือกฎหมายห้ามออกใบอนุญาตนั้นผ่อนผันให้ผู้ครอบครองนำไปส่งมอบให้ภาครัฐหรือนำมาขึ้นทะเบียนและให้เร่งปราบปรามการค้าอาวุธปืนบนแพลตฟอร์มดิจิทัลด้วยครับ